ของดิฉันนักเรียนตบกันในโรงเรียนค่ะ
เป็นโรงเรียนย่านปฐุมธานีนะคะ

คือแม่เห็นคลิปลูกโดนตบแล้วทนไม่ได้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นนักเรียนชั้นมสองนี่ค่ะ

ตบเก่งขนาดนี้อยากให้ไปฝึกพวกศิลปะป้องกันตัว
แล้วมาแข่งมวยวันกับเราอะเนาะ

น้องคนที่ถูกรุมตบเนี่ยอยู่มสองน้องบอกว่า
เกิดเหตุเรื่องก่อนเกิดเหตุก็คือกระเป๋าของกลุ่มน้องเนี่ย
ถูกใครก็ไม่รู้นะระบายสีจนเปลือเปื้อนไปหมดเลย
ทีนี้ฝ่ายคู่กรณีคนตบเนี่ยเข้าใจว่าน้องที่ถูกตบเที่ยวไปพูดกับคนอื่นว่า
ไอ้ตัวคนตบนี่แหละเป็นคนทำเป็นคนมาระบายกระเป๋าจนเปื้อนจนเลอะ
ก็เลยโกรธเลยเป็นเหตุผลให้คงนัดมาเคลียร์กันที่สวนหลังโรงเรียนแล้ว
ฉันเป็นคนทำ เอออะไรประมาณนี้แล้วก็เลยตบกัน แม่ของน้องคนนี้แม่ของน้องที่โดนตบเนี่ยแม่บอกเพิ่งรู้เรื่องแล้วเพิ่งเห็นคลิปแม่บอกแม่รับไม่ได้เลยแม่ไปเลยค่ะสภ.อืม อืม ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์แจ้งความเสร็จปุ๊บต่อเลยไปหาผู้อำนวยการโรงเรียนเลย
เรียกผู้ปกครองของคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดมาพูดคุยด้วย

หาคนปล่อยคลิปด้วยเพื่อที่จะให้ลบคลิป
อีกอย่างนะคะพอคลิปมันหลุดลงโลกออนไลน์ไปแล้ว
ภาพหรือจะคลิปหรือจะโพสต์หรืออะไรก็ตาม

อีรอบเดียวกันของข่าวคุณโรสลินเมื่อสักครู่เลย
ให้นักเรียนที่ตบกันขอโทษแล้วกอดกัน

ถ้าในใจของของคู่กรณีซึ่งกันและกันเนี่ย

แล้วกอดกันมันหาย
แต่ถ้าต้องทำเพราะว่าอยู่ต่อหน้าครู

เอาเหมือนแบบเอาจับมือสิเอากอดกัน แซงว่าทำทำดีกันอะ สุดท้ายออกไปมีชนวนอะไรอันใหม่เขาก็ตบกันอยู่ดีอะค่ะทีนี้เขาบอกว่าบทลงโทษมันยังไม่ออกมา

ทำกับลูกแบบนี้ค่ะที่น่าโมโหกว่านั้นคุณแม่เขาบอกนะ
ผู้ปกครองของฝั่งก่อเหตุนิ่งเฉย ไม่ทำอะไรเลย
อันนี้เขาเลยบอกเขาทนไม่ได้ นั่นแหละครับ
บอกน้องหนูไว้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้
เรียกว่าการทำร้ายร่างกายเป็นการผิดกฎหมายอาญา
ลองนึกแบบนี้ดูไหมประเด็นไลน์ที่เราเรียกกัน
นึกว่าพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายคุณจะได้ไม่ทำแบบนี้นะ
นะฮะ ค่ะ มันไม่เท่เนอะ นะครับ ใช่